เซโย สวัสดีค่ะ ทักทายแฟนๆบันเทิงไทยรัฐเป็นภาษาเกาหลี
ส่งตรงจากกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้เลยนะคะ
และวันนี้นะคะมีนัดพิเศษสุดค่ะ
เพราะว่าเราจะได้พูดคุยกับตัวแทนศิลปินจากประเทศไทยนะคะ
ที่จะมาร่วมโชว์บนเวทีแห่งนี้ด้วย

แต่ว่าจะเป็นใครนะคะรอติดตามชมค่ะ
กลับมาสร้างความบันเทิงให้ผู้ชมแดนสมอีกครั้ง
ซึ่งปีนี้จัดขึ้นที่สวนยอเอ็นโดริมแม่น้ำฮันในกรุงโซล
โดยคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ครั้งนี้เกิดจากความร่วมมือ
มุ่งหวังพัฒนาอุตสาหกรรมเพลงของเกาหลีให้แพร่หลาย

มีการเปิดเวทีให้ศิลปินจากแถบเอเชีย

ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ คาซัคสถาน อินโดนีเซีย

ที่ได้ร่วมโชว์บนเวทีสุดยิ่งใหญ่ครั้งนี้
หลังจากมาร่วมฝึกซ้อมและเตรียมตัวที่เกาหลีใต้

และอย่างที่บอกไปนะคะว่าวันนี้เรามีนัดพิเศษนะคะ

สุดยอด

ตื่นเต้นจริงค่ะแล้วก็เต็มที่แน่นอนค่ะ

เพราะว่าเราก็เตรียมตัวกันมานานมากจริงสำหรับเวทีนี้นะคะ
วันนี้ก็อยากจะโชว์พลังของพวกเราให้เต็มที่

ไม่ว่าจะเป็นทั้งในตัวเองแล้วก็ทั้งประเทศไทยด้วยค่ะ
ที่พวกเราได้มีโอกาสมาแสดงบนเวทีใหญ่แบบนี้
เวทีนี้เนี่ยก็มีศิลปินระดับประเทศของหลายประเทศมาร่วมแสดงด้วย
ก็เป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไปในตัวค่ะ
จริงก็คาดหวังว่าเขาจะชอบเพลง
อยากให้ทุกคนแบบเก็บไว้เป็นเพลงในใจเพลงนึง

คะ Fly like a butterfly. การได้มาร่วมโชว์บนเวทีต่างแดนแบบนี้นะคะ
ถือได้ว่าเป็นการโชว์ศักยภาพของศิลปินไทย
และเพลง T-Pop ของไทยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ

น่าจะเข้าสู่ใจแฟนเพลงต่างแดนได้ไม่ยากนะคะ